ปัญหาเรื่องความขัดแย้งระหว่างเพื่อนบ้านเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมือปืนที่ก่อเหตุนั้นเป็นเพื่อนบ้านนะคะ
ใช้ปืนยิงเพื่อนบ้านเสียชีวิตค่ะเนื่องจากว่ามีความขัดแย้งต่อเนื่องกันมายาวนานถึงห้าเดือนนะคะ
ตำรวจก็คาดว่าวันนี้จะเข้ามอบตัวค่ะตำรวจภูธรพุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เข้าตรวจสอบเหตุยิงกันตายบริเวณบ้านพักตำบลเขาขาวเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะ
พบศพนายนิพนธ์เกื้อไขอายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ ถูกยิงด้วยอาวุธปืน เก้า มิลลิเมตร สภาพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด ส่วนมือปืนที่ก่อเหตุทราบชื่อก็คือนายพินโยทรงแก้วอายุ สามสิบเอ็ด ปี อาศัยอยู่บ้านตรงข้ามกัน และตอนนี้ก็หลบหนีไปนะคะ
ทีมข่าวสอบถามแม่ของผู้เสียชีวิตคือนางอำพันธ์เกื้อไขค่ะ
เล่าให้ฟังว่าเมื่อห้าเดือนก่อนลูกชายมีเรื่องทะเลาะกับนายพินโยซึ่งเป็นมือปืนเนี่ยแหละนะคะ
แล้วเขาก็ถูกข่มขู่จะเอาชีวิตลูกชายจึงได้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.ทุ่งสง
หลังจากนั้นลูกชายก็คือผู้เสียชีวิตกับนายพินโยซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยก็มีปากเสียงทะเลาะกันเรื่อยมา
จนกระทั่งก่อนที่จะเกิดเหตุไม่นานค่ะ
เธอเล่าว่าลูกชายของเธอนั้นนั่งดื่มเบียร์อยู่ที่หน้าบ้านคนเดียวจนเริ่มมีอาการเมา
ตำรวจเปิดเผยว่าจากการสอบสวนนั้นทราบว่าหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว
นายพินโยก็วิ่งกลับไปบ้านเพื่อนำอาวุธปืนไปซ่อนก่อนจะหลบหนีไป
ญาติญาติคาดว่านายพินโยนั้นจะมามอบตัวในวันนี้นะคะ